จากเรื่องของนักร้องแดนใต้นะคะ
ซึ่งหนุ่มนนท์ค่ะก็ได้ออกมาประเดิมผลงานเพลงใหม่
ที่เป็นสไตล์ลูกทุ่งผสมสตริงกับชื่อเพลงเก๋
ที่มีชื่อว่าหัวใจมีสายเรียกซ้อน
เดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานให้แฟนๆติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับนักร้องหนุ่มนนทนนท์
ที่ปล่อยผลงานเพลงใหม่ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่า
หัวใจมีสายเรียกซ้อน
กับแนวเพลงลูกทุ่งผสมดนตรีสมัยใหม่
ออกมาให้แฟนแฟนได้อินกับความรักที่ต้องพบเจอกับปัญหามือที่สาม
จากทุกคนต้องทนร้อนระอุท่ามกลางแสงแดดแผดเผา
อีกทั้งยังมีเสื้อผ้าหน้าผมที่ออกแนวย้อนยุคอีกด้วย
และงานนี้สาวน้ำตาลพิจักษณาที่รับหน้าที่นางเอกของเรื่อง
ก็ออกตัวเลยว่าถึงแม้ว่าแดดจะร้อนขนาดไหน
แต่ทีมงานทุกคนก็ทุ่มเทโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่
เช่นเดียวกับเจ้าของผลงานอย่างหนุ่มนนท์นะคะ
ที่ขอฝากผลงานเพลงลูกทุ่งผสมสตริงให้แฟนได้ติดตามกันอีกด้วย
ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการถ่ายทำวันนี้นะคะ
ก็มีทั้งด้านในแล้วก็ข้างนอกนะคะ
ข้างนอกก็อย่างที่รู้กันนะคะอากาศประเทศไทย

เพราะว่าได้ถ่ายกับเพื่อนอีกหลายคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำให้พวกเราแบบว่าสนุกสนานกันได้
แม้ว่าแดดจะร้อนแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็ยังเต็มที่กับงานค่ะ

เราก็เลยอยากจะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ก็จะค่อนข้างที่จะพีเรียสนิดนึงนะคะ

ที่มีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งนะคะ
แต่โดยรวมแล้วนะคะทุกอย่างออกมาก็ดูสวยดีค่ะ

แล้วก็เป็นกันเองทุกคนก็ดูแลเราอย่างดีมากเลยค่ะ
เราดีใจมากเพราะว่าเราก็ได้รับเกียรติจากพี่น้ำตาลนะครับ
มาร่วมเล่นด้วยซึ่งก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากจริงจังมากแล้วก็สนุกสนานครับ
แรกก็จะมีแบบเกร็งมากเพราะว่าเราก็เราก็น้องกว่าเขาค่อนข้างมากใช่ไหมฮะ
แต่ว่าด้วยด้วยเรื่องของ ด้วยเรื่องของหน้าตาครับหน้าตาใช่เราอาจจะอายุเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าได้ร่วมเล่นกันซึ่งก็ดีใจมากครับ
ก็เป็นเรื่องของผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคน เป็นเรื่องคนสามคนที่ความรักเป็นเป็นในรูปแบบที่ไม่ค่อยดีนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็เป็นอะไรที่เข้มข้นมากแล้วก็เนื้อหาก็ค่อนข้างจะโตขึ้นแล้วก็มีความเรียวขึ้น
แล้วก็แนวเพลงก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาลองทำเพลงที่มีกลิ่นลูกทุ่งมา
คนที่ฟังสตริงอยู่ก็มาฟังเพลงนี้ได้ คนที่ฟังลูกทุ่งอยู่ชอบคำแบบลูกทุ่งก็มาฟังเพลงนี้ได้ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับ